เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
แล้วก็ชาวเชียงใหม่เขานับถือนะ

หรือว่าแจ่งต่างเนี่ยนะครับ

แล้วก็ถือว่าเป็นโบราณสถานของจังหวัดเชียงใหม่ด้วย

มันทำร้ายหัวจิตหัวใจคนเชียงใหม่เหลือเกิน

ไปพ่นที่กำแพงเมืองเชียงใหม่ค่ะ

แล้วตรงข้ามที่เป็นกล้องวงจรปิดจับภาพได้
นี่เป็นกล้องวงจรปิดของร้านกาแฟที่อยู่ตรงข้าม
คือแถวนั้นมีโรงแรมมีร้านกาแฟมีอาคารพาณิชย์เยอะเลยฮะ
แล้วดูสิเห็นพฤติกรรมชัดเจนเลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวาน

พฤติกรรมของเขาก็คือเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ สี่ คน
เขาก็เดินมาตามถนนมูลเมืองนี่แหละค่ะ
พอมาถึงกำแพงเมืองตรงประตูท่าแพรตรงนี้
มี สอง ใน สี่ ของนักท่องเที่ยวเนี่ยนะ
เขาเดินไปที่กำแพงแล้วก็เอาสีสเปรย์เนี่ยค่ะ
ดูสินี่คือเมานะวิทพื้นกลางถนน

แล้วก็เนี่ยอะไรเล่นอะไรกันเนี่ยนะฮะ
แล้วข้อความที่เขาเอาสีสเปรย์ไปพ่นเนี่ยนะคะ

ครับแล้วก็พากันเดินจากไป
คือเขาเป็นแฟนทีมเด็กหงไง
เด็กหงลิเวอร์พูลก็เลยเป็นการพ่นประกาศศักดา
แล้วก็ห้อยด้วยชื่อของตัวเองคือลี

เขาก็พ่นเหมือนกับกำลังจะพ่นอักษรย่อชื่อตัวเอง
คือมีผู้ชายสามคนนะและมีผู้หญิงคนหนึ่งนะ

นายเทิดศักดิ์เย็นจุระผู้อำนวยการกลุ่มอนุรักษ์โบราณสถาน

ก็แจ้งความกับทางตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่เลย
มีหลักฐานชัดจากภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
โดยนายเทิดศักดิ์เนี่ยบอกว่ากำแพงเมืองประตูท่าแพเนี่ย
ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเชียงใหม่เลยล่ะค่ะ
กรมศิลปากรก็ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเอาไว้แล้ว

เขาผิดตามพรบโบราณสถานโบราณวัตถุแล้วก็ศิลปะวัตถุ
มาตรา สามสิบสอง วงเล็บ สามสิบห้า
ผู้ใดบุกรุกโบราณสถาน หรือว่าทำให้เสียหายทำลายทำให้เสื่อมค่า

ซึ่งโบราณสถานก็ต้องระวังโทษจำคุกนะคะ
ไม่เกิน เจ็ด ปี ปรับไม่เกิน เจ็ดแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
แต่ถ้าเกิดกระทำความผิดตามวรรคหนึ่ง
เป็นการกระทำต่อโบราณสถานที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้แล้ว

เพราะว่าต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสิบปีหรือว่าปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท
คนเชียงใหม่เห็นภาพนี้โอ้ขึ้นเลยอะคุณ
ใช่ อารมณ์ขึ้นเลยแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาขัดมาถูมาเช็ดมาทำความสะอาด
ให้กลับเป็นกำแพงเมืองเชียงใหม่เหมือนเดิมนะครับ

ใช่ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกว่าเอาจริงนะถ้าเกิดว่าไปพ่นกำแพงบ้านเรือเนี่ย

แต่ยิ่งเป็นโบราณสถานนี่ผิดแล้วก็โทษหนักมากขึ้นไปอีก
ทีนี้พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวาน
ตอนเย็นค่ะตำรวจสพเมืองเชียงใหม่เนี่ย
ก็ไปได้ข้อมูลมาว่านักท่องเที่ยวเขาพักอยู่ที่ไหน

คือนายลีเฟอร์ลองอายุ ยี่สิบสาม ปี อันนี้เป็นสัญชาติอังกฤษ
อีกคนนึงที่บอกว่าเป็นสาวธอมเนี่ยนะคะ
คือบริตนี่ลอเรตตาชไนเดอร์อายุ ยี่สิบสาม ปี อันนี้สัญชาติแคนาดา

ใช่ค่ะสองคนนี้แหละที่ก่อเหตุ
จับกลุ่มตัวได้ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ

บอกว่ามาเที่ยวเชียงใหม่กับเพื่อนมากันสี่คน
คืนนั้นน่ะเมาดื่มเยอะไป
แล้วก็ไปเก็บกระป๋องสีที่มันตกอยู่ข้างถนนนะคะ
กระป๋องสีสเปรย์เอามาพ่นที่กำแพง
อย่างที่บอกสเกาเซอร์ลีประกาศตัวไงว่าเป็นแฟนเด็กหง
แล้วก็บอกชื่อตัวเองด้วยคือนายลีห้อยท้าย

ส่วนบริดนี่สาวธอมเนี่ยนะคะ

แต่เพื่อนอีกสองคนที่มาด้วยกันเนี่ยนะไม่ได้เกี่ยวข้อง
เพราะว่ายังไม่ได้ลงมือก่อเหตุ
ตำรวจก็ทำประวัติแล้วก็ปล่อยตัวไปนะคะ
เป็นการดำเนินคดีตามหลักฐานที่ปรากฏค่ะ

เวลาที่จะไปเที่ยวบ้านใครเมืองใคร
ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีรวมถึงเรื่องของวัฒนธรรม

ไปเที่ยวต่างประเทศก็ต้องศึกษาเรื่องของวัฒนธรรมเขาเหมือนกันนะครับ